เจ้าของสถานที่ที่เขาใช้เก็บรถของกลางเวลาประสบอุบัติเหตุอะไรแบบนี้
เขาบอกว่าอยู่ได้ยินเสียงแตรรถ
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วคือเจ้าของรถเนี่ยเสียชีวิตด้วย

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นก่อนที่จะมีพิธีในการทำบุญนะคะ
อุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายด้วยค่ะ
ที่อู่ลุงนึกประจวบรถยก

ซึ่งเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุในพื้นที่รับผิดชอบของ

เมื่อวานนี้เขาก็มีการจัดพิธีทำบุญครั้งใหญ่กันอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่เสียชีวิตคาที่ภายในรถที่เกิดอุบัติเหตุนี่แหละก็มีทั้งชาวบ้านมีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์มาร่วมพิธีกัน
นายสมนึกกลัดสมบูรณ์หรือลุงนึกซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่ก็เล่านะคะ ว่างานทำบุญประจำปีเนี่ยทำมาตลอด สามสิบ ปีค่ะ
ทีนี้เมื่อคืนช่วงกลางดึกก่อนที่จะมีการทำบุญเนี่ย
เกิดเรื่องหลอนเพราะว่าได้ยินเสียงแตรรถออกมาจากซากรถกระบะโตโยต้าสีขาว
ทะเบียนบใบไม้บใบไม้สามสามห้าเจ็ดประจวบคีรีขันธ์ ค่ะ
ซึ่งเป็นรถที่คนขับเสียชีวิตคาที่ คือจู่จู่ค่ะ คันนี้เนอะ
เสียงแตรมันดังขึ้นแล้วไม่ได้ดังแบบทีเดียวเงียบ
มันดังนานกว่ายี่สิบนาทีค่ะ เขาเดินออกไปที่รถแล้วพูดไปว่าทางใครทางมัน อืม
อย่ามาเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยแล้วจะทำบุญให้
หลังจากนั้นแต่รถก็เงียบเสียงลงอืม ลุงนึกบอกว่าช่วงไหนที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆเนี่ย
ก็จะหมั่นมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตายที่ผ่านมาเนี่ยตัวลุงนึกเคย
โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวเป็นประจำ
เลขนำโชคก็ได้มาจากไหนก็มาจากเลขทะเบียนรถที่เกิดอุบัติเหตุ
นี่แหละค่ะ และทุกครั้งที่เกิดอุบัติเหตุ
ถ้ารถยนต์คันไหนไม่ได้มีการทำประกันภัยไว้ หรือหากญาติผู้ประสบเหตุ
ไม่มีเงินจ่ายค่ารถยกเนี่ยลุงนึกก็บอกว่าเขาไม่คิดนะ
เขาไม่คิดค่าเคลื่อนย้ายรถเลยสักบาทเพราะว่าต้องการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
แต่ก็อยากฝากไปถึงผู้ขับขี่ทุกคนเพิ่มความระมัดระวังในการขับรถด้วย
ขับรถที่ไหนก็ต้องมีสตินะคะให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุดค่ะ